เมื่อวานมีคนส่งต่อลิงก์อันนี้
แล้วผมเชื่อว่าหลายคนเข้าไปใช้

ต้องเข้าไปใช้คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ต้องเข้าต้องเข้าเว็บไซต์นี้
คือเป็นลิงก์ที่ลิงก์ไปยังเว็บไซต์ครับ
ที่จะบอกว่าสำรวจว่าตัวคุณเนี่ย
อยู่ห่างจากมิงตี้แค่ไหน
มีคนส่งแล้วมีคนใช้กันเยอะแยะเลยเพื่อนผม

นี่แหละฮะวันนี้มารู้จักคนที่
ผลิตไอ้ลิงก์นี้ขึ้นมาโปรแกรมนี้ขึ้นมา

ช่วงที่เกิดไฟไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟม

มีประชาชนจำนวนมากเข้าไปที่เว็บไซต์
เพื่อตรวจสอบตำแหน่งว่าตัวคุณเนี่ย
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุกี่กิโลเมตร
หากอยู่ในระยะห้ากิโลเมตรก็อบพยพไง
แต่ถ้าหากอยู่ในระยะ สิบ กิโลเมตร
ก็ควรจะปิดประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันสารเคมี

คือผู้พัฒนาเว็บไซต์นี้คือ
คุณปามครับนายนิธิกรบุญยกุลเจริญ

แล้วก็เป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมธิการดิจิทัลวิถีใหม่
คุณปาล์มเนี่ยเล่าบอกว่าส่วนตัวเขามีความสนใจด้านไอทีเป็นพิเศษอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าเรียนจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี

เขาใช้เวลาสองชั่วโมงครับเขียนระบบขึ้นมาเลยนะฮะ
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบพิกัดของตัวเองได้นะครับ
แล้วเขาก็เชื่อว่าถ้าเรานำเทคโนโลยีมาใช้ในงานสาธารณภัย
จะช่วยคนได้มากขึ้นและจะเป็นการสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ไม่รู้ว่าอยู่ใกล้หรือไกลจากจุดนั้นเท่าไหร่
ปัญหาแบบนี้น่าจะเจอกันหลายคนแล้วถ้าเกิด เราเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ
ผมกลัวว่าจะมีคนที่ไม่รับทราบ ข่าวสาร มากเพียงพอเนี่ย
ก็จะอพยพไม่ทัน เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
เราก็เริ่มเขียนโปรแกรมเลยครับ แล้วก็ออกมาให้กับสาธารณะใช้

ผมก็ตกใจเหมือนกันที่ ที่คนเข้ามาใช้งานเยอะ
จน down ไปแป๊บหนึ่งแล้วก็พี่ๆเขาในทีม Laundromat ก็ช่วยกันทำ
จนขึ้นมาอีกทีนึงแล้วหลังจากนั้นผมก็ ดูคอมเมนต์
ดูข้อมูลอพยพอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่ม add ข้อมูลเข้าไปด้วยตัวเอง
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมที่อยู่ในรัศมี สองถึงห้า กิโลเมตร
หลังห้าโมงเย็นก็กลับเข้าไปในบ้านได้แล้วนะคะ

อันนี้ต้องชื่นชมเลยเอาความสามารถแล้วก็การตัดสินใจที่รวดเร็วนะคะ
สร้างตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้คน
ในเวลาที่เกิดภัยพิบัติแบบนี้นะคะ